ส่วนก่อนที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดา

มีความเคลื่อนไหวออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ที่มียอดผู้ติดตามหรือว่าฟอลลอเวอร์
มากถึงหนึ่งล้านหกแสนคน

นายสรยุทธ์ก็มีอาการเครียดเหมือนกันนะคะ
รวมทั้งให้แพทย์เข้าไปตรวจร่างกาย
ก็พบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคเหมือนกันนะคะ
นายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
กล่าวถึงกรณีที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดา

และกรรมการผู้จัดการบริษัทไร้ส้ม
ถูกนำตัวมาคุมขังในเรือนจำค่ะ
บอกว่าทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้รับตัวมาแล้วนะคะ
เอาไว้ที่แดนหนึ่งซึ่งเป็นแดนแรกรับของเรือนจำ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำประวัติผู้ต้องขัง
ตรวจสุขภาพตรวจร่างกายตัดผมเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย

ที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำระหว่างรอการพิจารณาประกันของศาล
จากการตรวจสุขภาพนะคะพบว่านายสรยุทธ์มีโรคประจำตัวเหมือนกัน
แล้วก็มีไขมันและความดันสูง
อีกทั้งนายสรยุทธ์มีความกังวลและมีความเครียด
ในเรื่องที่ไม่ได้รับการประกันตัว
สำหรับการดูแลนะคะก็คงดูแลเหมือนผู้ต้องขังทั่วไปปกตินะคะ
เรื่องนี้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนี่บอก
ไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้กำชับอะไรเจ้าหน้าที่เป็นพิเศษ
เพราะเรือนจำมีระเบียบปฏิบัติกับผู้ต้องขังอยู่แล้วค่ะ
อกจากนี้ที่เรือนจำได้รับตัวนายสรยุทธ์มาช่วงเย็น
ก็มีการจัดอาหารมื้อเย็นให้กับนายสรยุทธ์
ซึ่งเมนูมื้อเย็นก็คือข้าวสวยกับแกงเผ็ดหมู
เนื่องจากนายสรยุทธ์ใช้เวลาอยู่ที่ศาลตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
คาดว่าจะไม่ได้รับประทานอาหาร
จึงทำให้นายสรยุทธ์รับประทานอาหารมื้อแรกได้เป็นอย่างดี
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อได้พบกับนายสรยุทธ์เป็นช่วงเวลาสั้นๆค่ะ
บอกให้นายสรยุทธ์ค่อยปรับตัวในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ
ทั้งนี้นายสรยุทธ์ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษจากเรือนจำนะคะ อืม
ส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเดียนะคะมีการแชร์ต่อภาพเป็นโพสต์สุดท้าย
ของคุณสรยุทธ์ในไอจีก็คือภาพนี้
นะคะมียอดผู้ติดตามหรือว่า follower เนี่ยเยอะมาก อืม
หนึ่งล้านหกแสนคนนะคะเป็นภาพในช่วงเวลาก่อนเดินทางไปฟังคำตัดสินที่ศาลอุทธรณ์
มาถึงวันนี้พี่ที่เหมือนเป็นพี่น้องกัน
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะพี่
ถึงวันนี้หนูขอให้ความดีที่พี่เคยสร้างมา
ปกปักรักษาและคุ้มครองพี่

ด้านนางสาวพิชยธรรมจันพุทธนะคะหรือว่าไบร์ท
ผู้ร่วมงานคนสนิทของคุณสรยุทธ์

ในช่วงของการที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ
ในรายการข่าวเช้าของทางช่องสาม
บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นกำลังใจให้พี่ยุทธ์เสมอค่ะ
อีกหนึ่งคนค่ะโพสต์เหมือนกันนะคะ
ร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเส
ชัดเจนเลยค่ะ ผ่านทาง ไอ จี เมื่อตอนผมมีปัญหาเขายื่นมือเข้ามาช่วย ยามเขาต้องการกำลังใจ ผมจะเป็น
และอยู่เคียงข้างเสมอนี่คือคำพูดของเสกโลโซ
แล้วก็คำพูดทั้งหมดนะคะสำหรับคนใกล้ชิดคุณสรยุทธ์ค่ะ